เป็นน้ากับหลานเขยนะครับสพบังรกรรมวันนี้ไปตรวจสอบนะครับ
พร้อมกับกู้ภัยหลังได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกทำร้ายจนเสียชีวิตอยู่กลางทุ่งนา
ในพื้นที่บ้านดอนอภัยหมู่สิบตะบนบ่อทองอำเภอบางรกรรมจังหวัดพิศนุโลก

ที่เกิดเหตุเป็นทุ่งนาห่างจากหมู่บ้านประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายสมัยแสวงหาอายุห้าสิบปี
เสียชีวิตอยู่ในนาข้าว
สภาพศพเนี่ยที่ชนะสูตรเบื้องต้นนะครับ
พบว่ามีบาดแผลถูกมีดฟันเป็นแผลยาวประมาณสิบเซนติเมตร

ส่วนผู้ที่ก่อเหตุคือในแคนสิงหลออายุหกสิบปี
เป็นน้าของภรรยานายสมัย
นี่ฮะ เขาบอกเขาใช้มีดเนี่ยที่เป็นมีดหวดที่ใช้สำหรับดายย่า

จากการสอบปากคำผู้ที่เห็นเหตุการณ์
บอกว่าขณะเกิดเหตุ นายสมัยผู้ตาย นะมีปากเสียงกับนายแคนนะที่
สมัยยกมือขึ้นมากันแล้วก็มีการปลุกปล้ำกันต่อแต่นายสมัย
พลาดท่าอยู่ด้านล่าง ก็เลยถูกกดหน้าเนี่ย จมไปในโครนนะฮะนี่ฮะแล้วก็แน่
นิ่งเสียชีวิตไปเลย ก็เลยต้องไปดูว่าเสียชีวิตเพราะว่าเสียเลือด
มากจากการถูกฟันที่ข้อมือ หรือว่าขาดอากาศหายใจจากการเอา
หน้าเนี่ยถูกเอาหน้าเนี่ยกดโครนแล้วก็แน่นิ่งไป ตัวในแคนเองหลังจาก
ก่อเหตุแล้วนะครับที่ทางหลานก็คือนายสมัยแน่นิ่งไปแล้ว
เนี่ย ก็ขี่จักรยานยนต์หนีไปตามคันนานะครับแต่ชาวบ้านเนี่ยเขารีบ
เหตุการณ์เพื่อนบ้านที่เป็นเจ้าของทุ่งนานะครับบอกว่า นาของ
ตัวเขากำลังเตรียมหวานข้าวส่วนนาของนายสมัยผู้ตายอยู่ติด
กัน ยังไม่ได้ไถดินเพื่อเตรียมหว่าน ก่อนหน้านี้สองคนน้าหลานเขาเคยมี
เรื่องทะเลาะเบาะแว้งถึงขั้นลงไม้ลงมือกันมาแล้ว ในแคนเองก็เคยขู่จะ
เอาชีวิตหลานชายมาก่อนคาดว่าทั้งสองคนวันนี้คงมาเจอกันที่ทุ่งนา
แล้วก็มีปากเสียงกันอีกก็เลยลงมือทำร้ายกันอีก
แล้วของหมายนี่นะวิ่งไหน นี่ครับของแปลงนี่ครับ ก็จะรอก็ ก็คุยกันก็บอกจะ
ภรรยาของนายสมัยผู้ตายบอกว่าก่อนเกิดเหตุในสมัยนี่แวะมาที่บ้านเพื่อ

เขาเกี่ยวข้าวกันนะฮะ พอ มีคนมาบอกว่าสามีถูกทำร้ายเสียชีวิตก็รีบมาดู
มาถึงเนี่ยต้องดึงร่างสามีขึ้นมาจากโครนในนา นะแล้วก็กดดูชีพจร
พบว่าตอนนั้นสามีเสียชีวิตไปแล้วสาเหตุที่ในแคนที่เป็นน้าของเธอเนี่ย
ทำร้ายสามีเธอจนเสียชีวิตอาจเป็นเพราะเรื่องที่เคยมีเรื่องผิดใจกันมาก่อน
เพราะว่าตัวในแคนมาเอารถไถนาเดินตามของสามีไปใช้งาน
แล้วไปรื้อโครงรถไถจนรถเนี่ยเสียหมดต้องไปเสียเงินซ่อม
เครื่องเอิบมานาน มันก็ไม่มีเรื่องอะไรเลย อืม เห็นว่ามีเคยชกต่อยกัน ไม่เคยไม่มีการชกต่อยไม่มี อืมแต่ก็มีปัญหากันมาก่อน มีแต่พูดว่าเขาเอาเครื่องที่นี่แหละไปใช้เขาไปรื้อโครงใช่ไหม รื้อโครงเขาบอกว่าไม่ต้องไปรื้อเขาไม่อย่าไปรื้อนะเอาไปใช้ได้เขาว่างั้น
ตอนนี้ตำรวจส่งศพของนายสมัยไปชนะสูตรอย่างละเอียดตามขั้นตอนก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
จากนั้นถึงจะส่งมอบศพให้ทางญาติญาติไปบำเพ็ญกุศลตามศาสนานะครับ
แล้วก็ต้องติดตามจับกลุ่มตัวในแคนคนก่อเหตุนะฮะ
ที่หลังก่อเหตุเนี่ยขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป